มีเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นเรื่องของสองคนผัวเมียค่ะ
ฝ่ายสามีเนี่ยเมาเหล้าประจำเลยเมาเหล้าด้วยเสพยาเสพติดด้วยเมาทีไรชอบทำร้ายภรรยาทำร้ายร่างกายตลอดเลยนะคะ
แต่ฝ่ายภรรยาเนี่ยก็อดทนอดทนนะหาข้าวหาน้ำหาปลาดูแลสามีเป็นอย่างดี
ล่าสุดค่ะ สามีทำงานเสร็จก็นั่งดื่มเหล้าเมาแล้วภรรยาก็ตามไปเจอก็นั่งย่างหมูทานกันปรากฏสามีเมาได้ที่บอกกับภรรยาบอกว่าขอแบ่งเงินเยียวยา ห้าพัน ที่เธอได้มาหน่อยได้ไหม
เพราะตัวสามีไม่ได้แต่ภรรยาได้ภรรยาบอกไม่ให้เท่านั้นแหละค่ะ
คว้าท่อนไม้ไผ่ที่อยู่ใกล้มือค่ะกระหน่ำฟาดภรรยาไม่ยั้งตายคาที่เลยนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็พอถึงเวลาก็เหมือนสำนึกได้ได้สติ
ร้องไห้กอดศพภรรยารอตำรวจไปจับค่ะ
เนี่ยค่ะที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้นั่งคอตกเลยนะคะ
คือนายสมนึกกรพันธ์อายุห้าสิบปีค่ะนั่งร้องไห้กอดศพนางสาวอำพร
รบทองคำวัยห้าสิบปีภรรยาของตัวเองครับ
หลังจากที่ตัวนายสมนึกเนี่ย เมาเหล้าแล้วก็เอาไม้ทุบภรรยาแบบไม่ยั้งค่ะ
เหตุสลดนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากที่ตำรวจสพสะแก้ว
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเขาได้รับแจ้งมาว่า
มีคนถูกไม้ตีเสียชีวิตที่บริเวณตำบลสะแก้วจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ
เป็นลานเผาถ่านริมคันนาใต้ต้นมะขามค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปถึงก็เจอสภาพแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะตรวจสอบศพของนางสาวอำพรนะคะ
มีบาดแผลถูกตีที่ศีรษะด้วยของแข็งจนกระโหลกแตกหนังศีรษะเปิด
ด้านหลังมีรอยแผลถูกตีเป็นแผลแตกหลายแผลค่ะใกล้กันก็มีคราบเลือดกระเด็นกระจายอยู่ทั่วเลยนะคะ
ข้างศพผู้ตายมีท่อนไม้ไผ่เปื้อนเลือดยาวประมาณสองฟุตตกอยู่ด้วยมีถุงใส่ถ่านที่เผาเสร็จแล้ววางกองอยู่
แล้วก็มีขวดยาดองกับเหล้าขาวตกอยู่ค่ะ สอบถามนายสำริดคำหอมผู้ช่วยกำนันตำบลสระแก้วที่ก็มาดูที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งมานะคะ
เห็นหน้าทั้งนายสมนึกแล้วก็เห็นสภาพศพนางสาวอำพรก็พูดขึ้นมาเลยค่ะว่า
ผัวเมียคู่นี้เนี่ยนะทะเลาะกันเกือบทุกวันทะเลาะกันเป็นประจำ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินว่าน้องสาวเขาเนี่ยไปบอกชาวบ้านว่า
สองสามวันก่อนค่ะนายสมนึกเนี่ยทะเลาะกับเมีย
แล้วก็เอายาฆ่าย่ากรอกปากเมียตัวเองค่ะภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เขายอมรับไหมว่าเขาเป็นคนตี ทีแรกไม่รับไม่รับเขาบอกว่ามีคนคนมาสามคนมาทางเนี้ยมาตีเมียเข้า มืดตอนนั้นมืดหมดเลยครับมืดตึ๊บมองไม่เห็นอะไรเลย มืดเลยครับ ฮะ อืม แล้วสองคนนี้ก่อนหน้านี้เขาอยู่เขาทะเลาะกันบ่อยไหมพี่ เขาว่าทะเลาะกันบ่อยทะเลาะเกือบทุกวัน ฮะ เห็นบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนก็ยังเอา
ตอนแรกนายสมนึกก็ไม่ยอมรับอะค่ะก็บอกว่ามีคนมาตีเมียเขา
ตำรวจไม่เชื่อนะคะสืบไปสืบมาสักพักหนึ่งยอมรับสารภาพค่ะ
บอกว่าตัวเขานี่แหละที่เป็นคนเอาท่อนไม้กระหน่ำตีเมียจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งเสพยาบ้ามาสองสามเม็ด
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นก็ออกไปทำงานเผาถ่านตามปกติ
พอเผาถ่านเก็บถ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็ภรรยามารับพอดี
ก็เลยชวนกันนั่งกินเหล้าย่างหมูกิน นายสมนึกก็คุยเรื่องเงินเยียวยาห้าพันบาท
ที่ภรรยาเขาได้รับมา ก็ขอแบ่งอะค่ะบอกขอแบ่งหน่อยได้ไหม
อยากได้ครับแต่นางสาวอำพรภรรยาไม่ให้ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วก็พูดเหมือนกับที่กำนันพูดนะคะก่อนหน้านี้ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
หึงหวงครั้งนี้นายสมนึกบอกว่าผมทั้งเสพยาบ้าทั้งกินเหล้า
โมโหเมายาเมาเหล้าโมโหปนกันไปหมดเลย
ก็เลยหยิบท่อนไม้กระหน่ำตีเมียจนเสียชีวิต
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะวันนี้ไปเจอกับลูกสาวของผู้ตาย
อายุเพิ่งจะสิบสองขวบเองค่ะน้องต้องมาเก็บฐานที่พ่อกับแม่เผาเอาไว้
ขนกลับไปที่บ้านนะคะครับน้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเห็นเป็นประจำเหมือนกัน
พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันส่วนใหญ่ก็ทะเลาะกันอยู่เรื่องเดียวค่ะ
คือมีเบอร์แปลกโทรมาหาแม่พ่อก็เข้าใจว่าชู้โทรมา
ซึ่งลูกสาวบอกนะคะว่าความจริงแล้วแม่ก็ไม่ได้ไปแอบคบชู้กับใครที่ไหนเลย
ตัวพ่อเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าส่วนแม่น้องบอกว่าไม่เคยดื่มเหล้าเลย
แล้วเวลาพ่อเมาทีไรก็จะตีแม่ด้วยอาวุธตลอดแต่แม่ไม่เคยตอบโต้สักครั้ง
วันก่อนพ่อก็ทำร้ายแม่จนต้องเข้าโรงพยาบาลมารอบหนึ่งแล้ว
นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานซืน
พอช่วงค่ำแม่ไปหาพ่อที่ทุ่งนาที่เผาถ่านก็ถูกพ่อตีจนตาย
ตอนนั้นเธอไม่รู้เรื่องเลยนะคะเธออยู่ที่บ้าน
กระทั่งเห็นรถมูลนิธิวิ่งผ่านมาหน้าบ้านค่ะ
ตกใจเหมือนกันรีบวิ่งออกไปดูพร้อมกับป้า
พอรู้ว่ารถคันนั้นมารับศพแม่น้องบอกว่าเข่าน้องทรุดเลยค่ะ ไม่มี อะแล้วเบอร์ที่โทรมานี่มันเป็น ไม่ทราบค่ะ มันจะชอบมีเบอร์แปลกๆโทรมาบ่อยอะเคยหนีอะแต่ก็กลับ
มาแต่ไม่ได้เลิกกัน เมื่อคืนหนูดูหนังอยู่บ้านค่ะ แล้วก็มีรถปอเต็กตึงเข้ามา
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแม่ค่ะแล้วสักพักตอนสี่ทุ่มสิบสามก็มีคนโทรไปบอกค่ะ

เนี่ยค่ะลูกสาววัยสิบสองขวบพ่อก็กลายเป็นฆาตกรแม่ก็เสียชีวิตนะคะ
ไปคุยกับนางสำรวยหวังวงศาน้องสาวของนายสมนึกคนก่อเหตุนะคะ
ก็เล่าบอกว่าพี่ชายเนี่ยอยู่กินกับผู้ตายมาสิบกว่าปีแล้ว
มีลูกสาวหนึ่งคนก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอืมแล้วพี่ชายก็คือนายสมนึกเนี่ย
ติดคุกข้อหาครอบครองอาวุธปืนพอออกจากคุกมาได้
ครอบครัวก็ย้ายกันมาอยู่ที่บ้านแม่แห่งนี้แหละค่ะ
อยู่กันได้ประมาณสักเดือนกว่าประกอบอาชีพเผาถ่านขาย
เธอบอกว่าขนาดตัวเธอที่เป็นน้องสาวนะ
แล้วก็ญาติญาติที่เป็นเครือญาติเป็นครอบครัว
ไม่มีใครชอบนายสมนึกสักคนเดียว
เพราะว่านายสมนึกเนี่ยพฤติกรรมคือชอบกินเหล้าพอเมา
แล้วก็ชอบตีภรรยาทุกวันเห็นแล้วก็สงสารค่ะ
สงสารตัวนางสาวอำพรผู้ตายที่สุด
เห็นพี่ชายเธอเนี่ยตบตีนางสาวอำพรทุกวัน
นางสาวอำพรก็ยังคงหาข้าวหาน้ำให้
ไม่เคยโกรธไม่เคยหนีไปไหนเลย

พอได้มานายสมนึกก็เอาไปซื้อเหล้ามาดื่มจนหมด
ไม่เคยคิดจะจุนเจือครอบครัวเลย
จนล่าสุดนางสาวอำพรได้เงินเยียวยามาห้าพันบาทจากรัฐบาล
ช่วงที่ระบาดโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
ตัวนายสมนึกก็แอบกดมาใช้ด้วยนะ
ซึ่งสาเหตุที่เธอคิดว่า
นายสมนึกจะใช้ไม้ตีนางอำพรจนตายเนี่ย
ก็น่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ เออได้ก็มาก็ทำมาหากินกันมาแล้วก็อยู่โดนไม่ได้ก็กลับมามันติดคุกพี่ชายเนี่ยติดคุก
ตอนนี้ก็เลยพอออกคุกมาก็พากันกลับมาบ้านมาทำมาหากินไม่มีอะไรทำก็ ตัดปืนเผาถ่าน

จริงทะเลาะตีกันทุกวัน

หาว่าเมียมีชู้นางเป๋ถอดรองเท้าปุ๊บ

ถอดข้างนี้เตะพ่อคายทองทีบเมียติดกับพ่อนี่ จากกะตีบาดเบอะ อยู่โน้นเขาก็ต้องพาดเมียมันเขาถึงครอบมันนี้ไง
นี่ขนาดน้องสาวของนายสมนึกเป็นคนพูดเองนะอืม
คนในครอบครัวเองยังรับไม่ได้เลยค่ะอืม
ตอนนี้ศพของนางอำพรยังอยู่ระหว่างการผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะคะ
ส่วนนายสมนึกรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนลงมือ
ก็ถูกตำรวจนำส่งนำส่งฝากขังศาลจังหวัดสุพรรณบุรีช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ก็สงสารแต่ลูกอะนะ